ครับคุณผู้ชมฮะหวยใต้ดินมันเกิดความวุ่นวายที่ปากช่องโคราชครับ
มีปากเสียงกันระหว่างเจ้ามือหวยกับคนที่ถูกหวย
ทวงค่าหวยที่ถูกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาโพสต์คลิปวิดีโอนะครับ
ที่มีปากเสียงกันระหว่างเจ้ามือหวยนะครับกับคนซื้อนะฮะ
กรณีที่เจ้ามือเบี้ยวครับนะฮะเจ้ามือเบี้ยวไม่ยอมจ่ายนะครับ
ถูกเลขท้ายสามตัวห้าหนึ่งเจ็ดคือยอดเงินของคนถูกครั้งนี้คุณผู้ชมฮะ
ล้านบาทนะครับเอาลองฟังคลิปดูหน่อยฮะ
ก็จะให้ป้าคุยให้หน่อยได้ไหม คุยค่ะเพราะคนละคนเขาก็จะว่าจะให้อยู่คุณต้องทำใจให้นานๆนะคะท่านอยากจะได้เงินอะอย่างนั้นคุณก็ไปตามมาที่นอร์เวย์
คุณผู้ชมครับคนซื้อหวยใต้ดินเนี่ยก็ยอมรับกับผู้สื่อข่าวนะบอก
ก็ยอมรับแหละว่าซื้อหวยใต้ดินก็รู้แหละว่ามันผิดกฎหมาย
แต่ทุกงวดทุกงวดก็ซื้อมาทุกงวดทุกรอบไม่เห็นมีปัญหาเลย
เอาฟังเสียงคนซื้ออีกทีฮะ
คือเราถามทีแรกเราจะคุยกันในกลุ่มอะค่ะ
จะโอนยอดตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนรอยอดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เงียบเขาก็ไม่ตอบไม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขามาตอบก็คือแบบขอเวลาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือ
เราอะเราอยู่เราเห็นเขาพูดคือเราก็ให้เวลาเขา
แต่ว่าลูกค้าที่เขามาซื้อกับเราเขาไม่ให้เวลาเราใช่ไหมคะ
คนถูกเขาก็อยากได้เงินนะคะอันนี้ก็พูดกันตรงเนาะพี่เนาะ
ถ้าอย่างนั้นหนูก็ยอมอะพี่ถ้าว่าหนูโดนแค่ค่าปรับนะ
เจ้าเขาโกงหนูจริงหนูไม่ได้จริง
ทนายเกิดผลแก้วเกิดบอกสั้นผมสรุปให้เลย
บอกว่าไอ้การพนันเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ยนะมันไม่ก่อให้เกิดมูลหนี้ฮะ
คือจะเรียกร้องอะไรก็เรียกร้องไปเถอะนะครับ
คนซื้อถูกรางวัลแล้วเจ้ามือไม่จ่าย
คือไปแจ้งจะบอกว่าอ้าวนี่คุณตำรวจเนี่ยเขาโกง
เขาเป็นเปิดเล่นหวยใต้ดินผิดกฎหมายเนี่ย

ใช่ครับคือกฎหมายมันเป็นแบบนี้ทนายบอก
ข้อระวังนะฮะคือคดีแพ่งเนี่ย
ว่าด้วยหนี้สินมันไม่สามารถทวงคืนได้
ถึงแม้ว่าจะถูกหวยก็ตามเพราะมันผิดกฎหมาย
ส่วนคดีอาญาพรบการพนันเนี่ยโทษจำคุกไม่เกินสามปี
แล้วก็ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาททั้งคนเล่นทั้งคนขายนะจ๊ะ
ก็นี่แหละครับก็อย่าเล่นเลยนะฮะ
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดีกว่าถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
แต่ก็ไม่อยากให้เล่นเยอะอีกนั่นแหละนะครับ
ทำมาหากินขยันดีกว่าครับ